เดี๋ยวนี้ข่าวดราม่าที่เรานำมาอ่านกันบ่อยๆ ส่วนหนึ่งก็เป็นข่าวมาจากการทำคอนเทนต์นี่แหละนะคะ
ความไม่เหมาะสมในการทำคอนเทนต์ล่าสุดเนี่ยนะคะ
ศิษย์หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะเขาจี้ให้เจ้าของเพลงโอมจงรวยกับแดนเซอร์เนี่ยค่ะ
ให้เข้ามาขอขมาสรีระสังขารของหลวงพ่อ เพราะว่าคนกลุ่มนี้เขาบอกว่าไปสร้างคอนเทนต์ที่ไม่เหมาะสมค่ะ
ก็พอเห็นคลิปนี้นะลงในติ๊กต๊อกเนี่ยนะคะ
กลุ่มลูกศิษย์หลวงพ่อรวยนะคะเกจิชื่อดังแห่งอำเภอภาชีพระนครศรีอยุธยา
ก็ไม่พอใจแล้วค่ะเพราะมาเต้นกันหน้าองค์พระเจดี
ซึ่งตรงจุดนี้เป็นที่เก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยนะคะ
คือเขาก็บอกว่าไม่เหมาะสมนะคะอยากจะให้เข้ามาขอขมาหลวงพ่อ
คลิปนี้เนี่ยพอถูกวิพากษ์วิจารณ์เข้าไปเช็คในติ๊กต๊อกอีกทีไม่มีแล้วค่ะ
โดนลบไปแล้วนะคะทางคณะสงฆ์กับวัยยาวัจกรบอกทางวัดไม่เคยอนุญาต
ให้ใครก็ตามมาเต้นหรือมาทำกิริยาไม่เหมาะสมทั้งหน้ามหาเจดีแล้วก็ภายในวัด
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะต้องมีมาตรการเข้มงวดแล้วแหละนะคะ
ใครจะมาบันทึกภาพหรือทำสารคดีทำคอนเทนต์ต้องขออนุญาตก่อนค่ะ
สิ่งที่ทำมันไม่มันไม่เหมาะสมอะคำว่าไม่เหมาะสม
บางทีเขาความคิดเขาอาจจะเป็นแบบนั้น แต่เราอะด้วยเป็นวัดแล้วเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ย
มันไม่ได้หรอกไม่มีใครก็ทำแบบนี้ฐานะตัวลูกศิษย์เนี่ย
พูดถึงเพราะว่าเราศรัทธาเราอะไรเราไม่อยากให้เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้น
ถามว่าไม่มาดำเนินการยังไงคือหนึ่งในส่วน
ศิษย์หลวงพ่อเนี่ยเยอะมากครับเขาแอนตี้คุณอะไรคุณเนี่ย
โซเชียลเนี่ยจะทำทำร้ายคุณได้ ก็มาเอ่อ ขอขมาอภัยหลวงพ่ออะไร
เงี้ยเออได้ว่ามึงทำอะไรที่ไม่เหมาะสมอะไรไว้ประมาณนี้